อีกระลอกหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของสมุทรสาคร
อันนี้คือเริ่มต้นสำหรับรอบใหม่ครั้งนี้
จากตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวตั้งแต่เช้าเลย
บอกว่าเอ้าผู้ว่าสมุทรสาครที่ท่านก็ทำงานเรื่องนี้
อย่างเต็มที่เลยเอาติดโควิดสิบเก้า ถูกต้อง เพราะท่านลงพื้นที่ตลอด
แล้วก็มีโอ้โห รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มีโอ้โหระดับผู้ใหญ่ลงพื้นที่ร่วมกันเยอะ
เมื่อวานเพิ่งมีงานด้วยกันนะฮะวันนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ
จากการแถลงของนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับ
คือคุณหมอทวีสินแถลงวันนี้เนี่ยก็ใช้คำว่ามี
ข้าราชการในสารากลางจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยติดโควิดสิบเก้าจริง
เปิดเผยตัวตนของบุคคลที่ติดโควิดสิบเก้าไม่ได้ นะฮะแต่คุณหมอทวีสินก็บอกว่าก็ตามข่าวที่ออกมานั่นแหละ ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องยอมรับว่า ข้าราชการท่านนี้ที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
ทำงานอย่างหนักตั้งแต่วันแรกที่มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร
ก็คือผู้หญิงเจ้าของแพร่ปลาที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ทำให้เห็นว่าพื้นที่สมุทรสาครมีความเสี่ยงสูงมาก ขนาด ข้าราชการท่านนี้เนี่ย
ลงพื้นที่ระมัดระวังตัวนะครับแต่ก็ยังติดโควิดสิบเก้าจนได้นะครับ
ตอนนี้ก็ต้องให้ผู้ที่เข้าสู่กลุ่มเสี่ยงต่างเข้ามาตรวจหาเชื้อด้วย
แล้วก็ต้องกักตัวเป็นเวลาสิบสี่วันต้องมีการสอบสวนโรคด้วย
โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานใกล้ชิดกัน รวมทั้งนายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงเช่นกัน
นะฮะเนื่องจากมีการร่วมงานกันในระยะใกล้นะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับทุกผู้ชมครับที่คุณหมอทวีสินแถลงวันนี้นะครับ
มากๆของพื้นที่ตรงนั้นที่ทำให้มีคนติดขึ้นมาได้แม้กระทั่ง ท่านทำงานเป็นข้า
ราชการนะครับอยู่ในพื้นที่นั้นก็ยังมีโอกาสติดถึงแม้จะต้องระมัดระวังตัวเช่นเดียวกัน
กับที่ ในพื้นที่นั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่จะมีบุคคลเข้าไป ร่วมในการทำงานนะครับก็ของข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข นะครับก็ได้เข้าไป
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมก็ได้ไปประชุมกับร่วมกับข้าราชการท่านนี้นะครับ
เบื้องต้นก็ทำให้ทราบนะครับว่าพื้นที่สมุทรสาคร
ซึ่งเรา เอ่อ เรียกว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
เป็นพื้นที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งที่ว่านี้นะครับ
ก็ยังมีความ น่ากังวลอยู่ ในการที่เราจะต้องควบคุมให้ได้สูงสุด
อย่างที่เราตั้งชื่อไว้ว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับ
เพราะฉะนั้น ขออนุญาตได้กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่อยู่ตรงนั้นนะครับ
หรือจังหวัดใกล้เคียงให้ความสำคัญสูงที่สุดด้วยนะครับ แต่ว่าสบคก็
บอกว่าผลการตรวจช่องคอและโพรงจมูกของนายอนุทินเนี่ยออกมาแล้วนะครับ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ขณะที่นายอนุทินได้โพสต์ เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าผู้ราชการจังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เมื่อวานก็เพิ่งร่วมงานกันอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับก็ได้ให้กำลังใจนะครับ
แล้วก็อวยพรให้หายป่วยไวส่วนตัวเองเนี่ยนายอนุทินบอกว่าก็ถือว่าเป็นผู้เสี่ยง
แต่ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ ไม่ติดเชื้อนะครับแต่จะกักตัวสิบสี่วัน
และตรวจหาเชื้อตามที่แพทย์กำหนด จากนี้ไปก็ต้องทำงานแบบ
นายอนุทินก็จะประชุม กับคอรมอเนี่ยไม่ได้นะฮะ
นอกจากจะวีดีโอคอลประชุมทางไกลอะไรเข้ามาก็ว่ากันไป
ทีนี้ดูไทม์ไลน์ต่างของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
นายวีรศักดิ์วิจิตแสงสีนะฮะไทม์ไลน์เป็นแบบนี้นะครับ
หลังจากวันแรกนะครับที่ทราบข่าวว่ามีเจ้าของแพร่กุ้ง
ที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครติดเชื้อโควิดสิบเก้า สิบแปด ธันวาคม
ท่านก็ลงพื้นที่ทันทีนะครับนำคณะเจ้าหน้าที่ระดมฉีดคอรีนฆ่าเชื้อ
เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับสิบเก้านี่ก็ประชุมนะฮะ
ยี่สิบธันวาคมก็ประชุมรายงานสถานการณ์ร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็ผู้บริหารของกระทรวงนะครับ แล้วก็มีการลงพื้นที่ตลาดกลางกุ้งร่วมกันด้วย
ยี่สิบเอ็ดธันวาคมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อีกครั้งที่ตลาดกลางกุ้งนะครับ
ยี่สิบสองธันวาคมประชุมสถานการณ์ผู้ป่วยและแรงงานเมียนมาในพื้นที่
ก็จนมาถึงยี่สิบสี่ธันวาคมไปดูแลการตั้งโรงพยาบาลสนาม
เพื่อรองรับผู้ป่วยในพื้นที่ ยี่สิบห้าและยี่สิบหกธันวาคม
ก็ติดตามสถานการณ์แต่ละเรื่องแล้วก็ลงพื้นที่ดูความพร้อม
ของการตั้งโรงพยาบาลสนามด้วย เมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ก็ลงพื้นที่ไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้คนต่างเกี่ยวกับสมุทรสาคร
พร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายอนุทินชาญวิรากูล
นะซึ่งนายอนุทินก็ไปทำข้าวผัดกุ้งทำต้มยำกุ้ง
ค่ะมีแค่จังหวะที่กินนะคะตอนรับประทานอะ
อันนั้นมันไฟล์บังคับใช่ ก็ต้องถอดเพื่อเพื่อที่จะกินอะนะ

จะปลอดภัยโควิดตายทันทีในน้ำดื่มนะครับไม่ต้องกังวล เรื่องปากท้องก็สำคัญนะครับ ขอเสียง
มือดังๆนะครับนะ

แต่บุคคลที่ทำงานด้วยกันต่างก็เข้าสู่กระบวนการตรวจคัดกรองเชื้อนะฮะ
แล้วก็กักตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ปัจจัยที่ทำให้ผู้ว่าวีรศักดิ์เสี่ยงติดเชื้อได้ง่าย
ก็เพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนัก แล้วก็อายุมากด้วยท่านห้าสิบเก้าปีนะฮะ

ส่วนนายอนุทินถือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ผลตรวจตอนนี้คือไม่พบเชื้อแต่ต้องตรวจเพิ่มตามระยะนะครับ
ผู้บริหารกระทรวงก็ถือว่าเป็นผู้เสี่ยงต่ำต้องสังเกตอาการไม่ใกล้ชิด
คนหมู่มากใส่หน้ากากตลอด แล้วภายใน สามถึงห้า วันต้องมาตรวจหาเชื้อซ้ำ
แล้วก็ในช่วงสิบสี่วันด้วย คนที่ทำงานด้วยก็ไม่ต้องกังวล ตรวจทางบริการยืนยัน
จากกรมวิชาการแพทย์นะครับว่าท่าน ติดเชื้อนะครับมีสารพันธุกรรมรวมถึงท่านมีอาการ ไอ นะครับมีอาการเจ็บคอ ขณะนี้ได้รับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ก็คงต้องให้กำลังใจท่านนะครับเพราะว่าการที่ท่านติดเชื้อ
เกิดจากการลงไปทำงานในพื้นที่ให้กับประชาชนเพื่อป้องกันการเกิดโรคระบาด
รวมทั้งที่ต้องให้กำลังใจมากๆเพราะว่าหนึ่งท่านมีเป็นผู้สูงอายุ
นะครับ อายุเกิน ห้าสิบห้า ปี ประการที่สองท่านก็มีโรคประจำตัว
เพราะฉะนั้นจริงๆถือว่าท่านมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ง่ายกว่าปกตินะครับ
ก็ต้องให้กำลังใจท่านรวมทั้งชาวจังหวัดสมุทรสาคร
ในผู้บริหารที่มีการสัมผัสใกล้ชิดกับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
มากที่สุดก็จะเป็นท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งท่านจะต้องมีการสั่งการมีการติดตามอย่างใกล้ชิด
แต่ข้อดีก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดถ้าท่านสื่อมวลชนหรือพี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าว
จะเห็นนะครับว่าท่านใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา
เพราะว่าการที่ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเนี่ยจะเป็นการลดความเสี่ยงให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี พอคนทราบข่าวก็ไปให้กำลังใจกันเยอะแยะตามช่องทางต่างๆนะครับสำหรับผู้ว่าวีรศักดิ์นะฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเยอะเลยนะคะผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้นะคะรวมถึงทาง Facebook Live ด้วยทีนี้ก็
ต้องมาดูอาการล่าสุดกันหน่อยนะคะ เมื่อช่วงเย็นค่ะสักสี่โมงเย็นที่ผ่านมาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรสาครค่ะในแพทย์อนุกูลไทยฐานัน
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า

ก่อนหน้านี้ค่ะช่วงเย็นยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ได้ไปรับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่
โรงพยาบาลสมุทรสาครเพราะว่าท่านต้องการจะสร้างความมั่นใจ
ให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาคร
ก่อนที่จะมีการเปิดศูนย์ห่วงใยคนสาคร
ภายในสนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาครอย่างเป็นทางการนะคะ
คือท่านอยากจะสร้างความเชื่อมั่นท่านอยากจะตรวจ
ถ้าพบเชื้อในตัวท่านเนี่ยท่านก็จะได้รักษาตัว
ถ้าหากว่ามีการพบเชื้อจะได้ยืนยันได้ว่า
ไม่ได้มาจากผู้ที่พักรักษาอยู่ภายในศูนย์

สภาพร่างกายของท่านผู้ว่าแข็งแรงปกติดีทุกอย่างตอนตรวจนะคะ
แต่ท่านก็มีอาการอ่อนเพลียอ่อนล้าจากการทำงานหนัก

ทีนี้พอตรวจพบเชื้อจริง

คือมีผลยืนยันจากแล็บสองแห่งเลยค่ะ
ทางคุณหมอก็เลยรับตัวท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร

อาการล่าสุดช่วงเที่ยงครึ่งที่ผ่านมายังเป็นปกติทุกอย่างนะคะ
ท่านผู้ว่าก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาสดชื่นขึ้น
ความอ่อนล้าอ่อนเพลียก็ลดลง
ส่วนอาการข้างเคียงอื่นยังอยู่ระหว่างการตรวจอย่างละเอียดค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าจะต้องย้ายไปโรงพยาบาลอื่นหรือเปล่า
ตรงนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความประสงค์ของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
แต่ณตอนนี้ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ท่านผู้มนุยการโรงพยาบาลสมุทรสาครให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
คือท่านผู้ว่าเนี่ยห่วงใยข้าราชการ
ห่วงใยพี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาคร
ในเรื่องของการจัดตั้งศูนย์ห่วงใยคนสาคร

ถึงแม้ท่านผู้ว่าจะป่วยอยู่รักษาตัวอยู่
อยากให้ทุกคนตั้งศูนย์แห่งนี้ให้เป็นผลสำเร็จ
เพราะว่าศูนย์แห่งนี้ค่ะจะเป็นสถานที่
เพื่อให้ผู้ที่รับเชื้อโควิดสิบเก้า
และลดอัตราเสี่ยงการติดเชื้อภายนอกได้สูงขึ้นนะคะ
ส่วนคนที่ใกล้ชิดกับท่านผู้ว่า
ราชการจังหวัดสมุทรสาครที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอะค่ะ
จากผลการตรวจครั้งแรกไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มเสี่ยงสูงนะคะ
แต่ต้องกักตัวเพื่อรอตรวจซ้ำภายในสิบสี่วัน
ส่วนกลุ่มเสี่ยงอื่นที่ทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
ก็สามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
วันนี้หลังจากมีข่าวว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครติดโควิดสิบเก้า
ก็มีข้าราชการมีคนใกล้ชิดที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลสมุทรสาครกันอย่างต่อเนื่อง
หนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มนักข่าวค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มนักข่าวของจังหวัดสมุทรสาครเพราะว่าลงพื้นที่
ภาคสนามเกาะติดเรื่องของโควิดสิบเก้าเกาะติดภารกิจของท่านผู้ว่าตลอด

ซึ่งตรงนี้นะคะนักข่าวเองก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางผู้มนุยการโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะ
ดำเนินการให้ก็คือเข้าตรวจด้วยรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย
รถพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ว่าจะรู้ผลภายใน สองถึงสาม วันนะคะ
ครับท่านผู้ชมครับดูตัวเลขภาพรวมโควิดสิบเก้าหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ขึ้นอยู่ที่หน้าจอท่านผู้ชมอยู่แล้วด้วยนะครับ
วันนี้ทางสบคแถลงนะครับว่า
ไทยเรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รายนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นการติดเชื้อในประเทศเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า รายนะฮะ
ซึ่งหนึ่งร้อยสิบห้ารายนี้ ก็มีแรงงานต่างด้าวอีกสิบสี่รายนะครับ
แล้วก็อยู่ในสถานที่กักกันของรัฐสิบห้ารายนะครับ
รวมแล้วติดเชื้อสะสมตอนนี้เนี่ย หกพันสองร้อยแปดสิบห้า ราย
นี่รวมทั้งการระบาดในรอบแรกด้วยนะครับ
ถ้าดูเฉพาะสมุทรสาครนะครับ
แถลงล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
บอกว่ามีผู้ป่วยเพิ่มวันนี้ สี่สิบสอง รายรวมสมุทรสาคร
มีผู้ป่วยสะสม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ราย